ชาวบ้านที่ลำปลายมาตรจังหวัดบุรีรำ
ไม่พอใจการทำงานของตำรวจในพื้นที่นะครับ
หลังจากที่เกิดคดีชายเมายาบ้าจนหลอน

ชายสูงอายุวัยเจ็ดสิบสี่ปีคนหนึ่งจนบาดเจ็บ
แต่ตำรวจไม่จับกลุ่มดำเนินคดี
สุดท้ายแล้วผู้ก่อเหตุไปก่อเหตุซ้ำ
ด้วยการแทงลูกชายของคนที่ได้รับบาดเจ็บจนเสียชีวิต

นายสวัสดิ์แลบัวอายุเจ็ดสิบสี่ปี
ชาวตะบนเมืองแฝกอำเภอลำปลายมาสจังหวัดบุรีรำ

หลังนายเกษรินชัยฉลาดหรือปุ๊อายุ สามสิบเจ็ด ปี
วัยรุ่นในหมู่บ้านซึ่งมีอาการหลอนจากการเสพยา
ใช้มีดสปาต้าไล่ฟันนายสวัสดิ์จนศีรษะเป็นแผลชะกัน

จากนั้นญาติได้แจ้งตำรวจสพธเมนชัย
ให้มาจับตัวผู้ก่อเหตุไปดำเนินคดี
แต่ตำรวจแค่มาตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ตามที่ได้รับแจ้งเท่านั้นและบอกให้เคลียร์กันเอง
โดยไม่มีการจับกลุ่มผู้ก่อเหตุไปโรงพักเพื่อดำเนินคดีแต่อย่างใด
ทั้งที่ผู้ก่อเหตุมีมีดเป็นอาวุธ
และอยู่ในอาการคลุ้มคลั่งสร้างความหวาดภาวะให้กับชาวบ้าน
แล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น
เพราะวันต่อมานายแคล้วแลบัวอายุ สามสิบแปด ปี
ลูกชายนายสวัสดิ์ขับรถกระบะสีดำพร้อมเพื่อนอีกสองคน
ออกไปหานายเกษรินเพื่อจะถามหาสาเหตุที่มาทำร้ายพ่อ
เมื่อไปเจอนายเกษรินกลางทางที่กำลังขี่รถมอเตอร์ไซค์มาพอดี
ก็จอดลงไปพูดคุยสอบถามว่าทำร้ายร่างกายพ่อเขาทำไม
โดยที่นายแคล้วก็ถือมีดที่ใช้สำหรับตัดอ้อยลงไปด้วย
กลับถูกนายเกษรินใช้มีดสปาต้าฟันที่กกหูขวา
แล้วแย่งมีดตัดอ้อยก่อนขี่รถมอเตอร์ไซค์หลบหนีไป
จากนั้นนายแคล้วก็ขับรถตามไป
ชนรถมอเตอร์ไซค์ของนายเกษริน
แล้วลงมาจากรถมีการต่อสู้กัน
นายเกษรินตัวใหญ่กว่าใช้มีดสปาต้ากระหน่ำฟัน

เรื่องนี้ทำให้นายสวัสดิ์ไม่พอใจกับการทำหน้าที่ของตำรวจ
เพราะไม่ยอมจับกลุ่มนายเกษรินตั้งแต่แรก
ที่ใช้มีดฟันศีรษะตัวเอง
เช่นเดียวกับนางบุญหลายปุตประโคนภรรยาผู้เสียชีวิต
บอกว่าหากวันนั้นตำรวจจับตัวคนร้ายไป
การสูญเสียก็คงไม่เกิดขึ้น
ผมก็ไม่พอใจหรอกว่าผมอยากให้จับไปเลยล่ะ

ถ้าเจ้านายเอาไปลูกผมก็ไม่ตาย
ถ้าวันนั้น พากันไปแจ้งความ
พาพ่อไปหาหมอเขาไปแจ้งความ
ถ้าตำรวจเขาออกมาจับไป
มันก็จะไม่มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น
มันก็จะมีคนสูญเสียถ้าตำรวจจับไปตั้งแต่วันนั้น
ด้านในฮองชัยฉลาดพ่อของผู้ต้องหายอมรับ
ลูกชายติดยาบ้ามาประมาณ ยี่สิบเอ็ด ปีแล้ว
พ่อก็กลัวเหมือนกันไม่กล้าตักเตือน
หลังตำรวจจับตัวลูกไปก็โล่งใจมาก
เพราะจะได้อยู่บ้านอย่างไม่ต้องกังวล

ประสาทไม่มีประสาทไม่มีดีเลย

วุ่นวายไม่มีวันดีเฉลี่ยจนไหน
ผมปวดหัวจนผมจะเป็นไข้รางวัล
ด้านพันธุ์ตำรวจเอกบุญสินพดุงสุข

ระบุว่าเหตุการณ์แรกตำรวจไปตรวจสอบ
พบผู้ต้องหาอยู่ในอาการสงบ

จึงบอกให้ไปเจรจากลายเกลี่ยกับผู้เสียหาย

พอหลังเกิดเหตุจนมีผู้เสียชีวิต
ได้จับกลุ่มผู้ต้องหามาสอบปากคำ
โดยให้การว่าถูกอีกฝ่ายจะทำร้ายร่างกายแล้วต่อสู้กัน

ตำรวจจึงดำเนินคดีในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
เตรียมนำตัวส่งฝากขังที่ศาลจังหวัดบุรีรำต่อไป
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน